เรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวพาติดตามคุณแม่นิวนาวไปดูซิว่าจะพาเราเนี่ยไปตลอนรักโลกในรูปแบบไหนติดตามพร้อมๆกันเลยจ้า
คุณผู้ชมคะตอนนี้หนูอยู่บริเวณลานพระพุทธรูปหินหลอมค่ะเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากหิน
ซึ่งนำมาหลอมด้วยความร้อนแล้วมันก็จะกลายเป็นลาวาจึงก่อสร้างมาเป็นพระพุทธรูปที่มีสีดำแล้วก็สวยงามอลังการแบบนี้ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้มาชมความสวยงามของพระพุทธรูปภายในวัดถ้ำกระบอกเพียงเท่านั้นนะคะ แต่จะมาพบกับพระท่านหนึ่ง
ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่สามารถนำใบไม้มาสร้างเป็นภาชนะสามารถรองรับอาหารได้

คุณผู้ชมค่ะมาถึงถิ่นมาถึงที่ได้มาเห็นกับตาเนี่ย
ถือว่าเป็นบุญจริงยังไงขอเวลาพระอาจารย์วิจิตร
พูดคุยด้วยสักครู่นะเจ้าค่ะ
คุณผู้ชมเราอยู่กับพระอาจารย์วิจิตรอคติโตรองเจ้าอาวาสวัดถ้ำกระบอกนะคะ
ต้องบอกว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกได้ว่ามหัศจรรย์มาก
ในยุค สี่จุดศูนย์ ในยุคที่พลาสติกในยุคที่นวัตกรรมเนี่ยโอ้โหไปไหนไกล
แต่ว่าคุณผู้ชมนี่ที่หนูถืออยู่นี่คือภาชนะที่ทำมาจากใบไม้อะ
มันคือของที่ใช้งานที่จริงแล้วตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยแบบแพร่หลาย
พูดถึงกันเยอะมากตลอดข่าวก็เลยบุกมาถึงที่นี่
อยากจะขอความรู้ขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ

มันก็คือว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นพระธุดงค์ที่เดินธุดงค์ทุกๆปี
การเดินธุดงค์ของเราก็จะมีพระร่วมไปประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ รูป

ก็เลยทำให้หนึ่งก็เสียค่าใช้จ่ายมากมาย
ฉะนั้นการที่เรามองกลับมาถึงว่า

เราลองเอาวัสดุธรรมชาติเข้าไปแทรกแซง
เข้าไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ชามอลูมิเนียมสองใบ เราสามารถทำได้แล้ว เจ้าค่ะ
ช่วยจากใบไม้ช่วยจากใบตองช่วยจากใบบัว
ถ้วยจากกาบกล้วยได้หมด
ฉะนั้นเดี๋ยวอยากให้โยมได้ลองทำอยู่ก็ได้
ง่ายไม่มีไม่มีขั้นตอนซับซ้อน
ภาชนะรักโลกที่พระอาจารย์และลูกศิษย์ได้ทำกันนี้
ประโยชน์ใช้สอยหลักก็คือ
การนำไปใช้ในยามที่พระอาจารย์และลูกศิษย์ออกทุดง
เพราะการออกทุดงแต่ละครั้งนั้น
สิ้นเปลืองภาชนะที่ทำจากโฟมเป็นจำนวนมาก
จึงคิดที่จะทำภาชนะเหล่านี้ขึ้นมา
เพื่อช่วยลดมลภาวะที่เกิดขึ้น
โดยวิธีการทำพระอาจารย์ก็เอาความรู้

ลองผิดลองถูกจนได้ออกมา
เรียกได้ว่าได้บุญแถมรักโลกด้วยล่ะค่ะ

ถ้วยจากวัสดุธรรมชาติของฝีมือนิวเอง

มันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงหรือไม่ได้แค่ไหน
จะใส่น้ำใส่แกงได้หรือเปล่า
พระอาจารย์หนูขออนุญาตเอา ไป ทดลองดูนะ เจ้าค่ะ ได้ เลยจ้ะได้เลยจ้ะเนี่ย

นี่ได้เวลาที่เราจะมาพิสูจน์กันแล้วนะคะ
ว่าถ้วยจากวัสดุธรรมชาติที่นิวทำเนี่ย
มันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า

เรียบร้อยแล้วค่ะภาชนะ
จากวัสดุธรรมชาติ
สามารถใส่อาหารได้จริง
เชื่อว่าหลายคนหรือว่าหลายหน่วยงาน
หลายชุมชนก็คงอยากจะได้องค์ความรู้ไปใช้
ถ้าหากต้องการจะติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม

ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในสังคม

เจ้าค่ะโอ้โหมาวันนี้ถือว่าเป็นบุญของพวกเรามากๆเลยนะคะ
ที่ได้มารับรู้ข้อมูลดีๆแบบนี้โอกาสหน้า
ถ้ามีเรื่องราวดีๆก็จะขอมาขอความรู้